คุณผู้ชมคะช่วงตีสี่วันนี้ค่ะ
มีสัญญาณเตือนภัยจากธนาคารกสิกรไทยสาขาเทพารักษ์ดังขึ้น

ตำรวจบางพลีสมุทรปราการก็ไปตรวจสอบ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูสภาพที่หน้าธนาคารนะคะ

เหมือนกับคนร้ายอะเอาก้อนหินไปทุบกระจก เนี่ย ครับ
กระจกแตกแบบนี้นะคะแต่มันมีรอยเลือดหยดอยู่ค่ะ
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะตำรวจเนี่ยแกะรอยจากเลือดที่มันหยดเป็นทางอะ
จนไปเจอตัวคนร้ายที่ก่อเหตุค่ะ คือตำรวจบอกว่าเนี่ย
เลือดหยดตามพื้นเต็มไปหมดเลยแต่ไม่มีใครเดินตามไปเรื่อย
หยดเลือดของคนร้ายมันไปอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อห่างจากธนาคารไปห้าสิบเมตร
เห็นไหมคะตามพื้นมันมีรอยแบบนี้ พอเข้าไปตรวจสอบเจอนายกฤษดามาติกำจร
อายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานร้านสะดวกซื้อ
เขาบอกเขาเจ็บมือโดนกระจกบาดฝ่ามือด้านขวาแผลใหญ่เสียเลือดเยอะเลย
เจ้าหน้าที่ก็ส่งโรงพยาบาลก่อนโรงพยาบาลบางพลีให้คุณหมอเย็บแผล
หลังจากนั้นก็ต้องนำตัวไปดำเนินคดีนะคะก็ไปสอบปากคำที่สพบังพลี
ผู้กำกับบอกว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุจากการสอบปากคำผู้ต้องหาคนนี้
ผู้ต้องหาคนนี้เขาบอกว่าเขาเอาก้อนหินนะคะหนักสักกิโลหนึ่งได้
ทุบกระจกธนาคาร นี่หินก้อนนี้ค่ะถามว่าทุบกระจกจะทำอะไร
เขาบอกเขาอยากได้เงินอยากได้อยากได้เงินไปซื้อเหล้า เอาไปซื้อเหล้า
แต่พลาดกระจกบาดแผลลึกเลยเลือดพุ่งเลยเลยทำอะไรไม่ถูก
หนีไปหลบอยู่ร้านสะดวกซื้อขอให้พนักงานช่วยหน่อยบาดเจ็บ

เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุแล้ว ประตูทางด้านขวาประตูทางเข้าธนาคาร
ประตูกระจกที่เปิดเข้าออกนะครับ อ่าแตก พอสายตรวจเข้าไปดูใกล้ใกล้
ปรากฏว่ามีรอยเลือดรอยเลือดเนี่ย ไปทางเซเว่น
ซึ่งอยู่ใกล้ใกล้กันประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับ สายตรวจก็ไปตรวจสอบดู
ปรากฏว่า เจอผู้ต้องสงสัยอยู่ในเซเว่นสายตรวจจึงได้ไปควบคุมตัวไว้
ตรวจสอบสอบถามเนี่ยก็ปรากฏรับสารภาพว่า ตัวเองเนี่ยเป็นคนเอาก้อนหิน
ก้อนขนาดนี้นะครับประมาณน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกว่าเนี่ย
ไปทุบกระจกธนาคาร จากการตรวจสอบที่ธนาคารที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ไม่มีทรัพย์สินอื่นที่มันสูญหายไปมีแต่กระจกธนาคารที่แตกและได้รับความเสียหาย
และตอนนี้ผู้ต้องหาคนนี้นายกฤษดาเนี่ยค่ะ ยังเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง ครับ
สอบปากคำอย่างละเอียดยังไม่ได้เลยนะคะก็ต้องรอให้สั่งเมา
ถูกแจ้งข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนและข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะคะ
ก็ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปจากทางธนาคารค่ะตัวเองก็เจ็บด้วย โดนดำเนินคดีด้วย